จดเลขกันทันหรือเปล่าคะอาจารย์นพไทยรัฐนี่ไม่อยากจะเมาส์นะ ทุกทีนะ
โดนไปเหมือนกัน

วัสดีค่ะ เออ
รุนสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมมัวแต่จ้องเลขอย่าลืมจ้องเชอรี่ด้วยแล้วนะคะ
เพราะว่ามีข่าวบันเทิงแซ่บมาฝากคุณผู้ชมในเช้านี้เช่นเคยค่ะ
ก่อติดความร้อนแรงของพรมแดงในงานประกาศรางวัลของคนบันเทิง
ค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองกับงานสยามดาราค่ะ

สำหรับงานพรมแดงประกาศรางวัลของคนบันเทิงค่ำวันนี้
ดาราดังพาเรทกันอวดโฉมสุดตะลึงกันเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าเสียงแสงแฟลตแสงไฟโอ้โหซูมอินซูมเอาท์กันแทบไม่ทันคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นสาวนางงามนะคะเป็นผู้เข้าประกวดจากเวทีของเรานี่แหละ
ก็งดงามมาด้วยชุดราตรีเรียบหรูดูแพงนะคะ
เดินมาอวดโฉมให้ได้ส่องประกายกันแบบโอ้โหตากล้องก็แชะภาพกันรัวเลยทีเดียวนะคะ

แต่ที่ต้องฮือฮาอ้าปากค้างค่ะคุณผู้ชม
พรมแดงให้กับนางเอกสาวผู้ครองแชมป์เซ็กซี่สตาร์ที่สุดแห่งปี
ฟาดเรสสีแดงเลือดหมูนะแหวกหน้าอกคว้าลึกเกือบถึงเอวเลยทีเดียว
แซ่บสมตำแหน่งไหมล่ะคะคุณอะดูกันเอง

ขณะที่คู่จิ้นฟินทะลุจอค่ะคุณผู้ชม
อย่างณเดชน์ยายาฝ่ายชายเนี่ยคว้าสูตรลายตารางมา
ขณะที่นางเอกสุดแบ๊วก็ขอสวมเดรสสีดำเปิดไหล่พอหอมปากหอมคอละกัน
ปล่อยผมสบายงานนี้ไม่เกินความคาดหมายค่ะ
จะมีแค่ช็อตน่ารักที่เราแอบจับภาพมาได้กับการโอบหลังกันเบา
เขาก็มาสไตล์นี้เนอะเสื้อผ้าสีทิศทางเดียวกันตลอดเลยคู่นี้
จากสวยสง่ามากันที่แซ่บชวนตะลึงกันต่อค่ะกับอดีตมิสแม็กซิม
เมเปิ้ลพัชชุดานะคะที่จ้องแล้วจ้องอีกค่ะคุณผู้ชมว่าทำไมทำไมถึงได้วิวสักขนาดนี้
แต่ไม่ต้องตกใจนะตามเซ็นเซอร์กันแทบไม่ทันจริง
เพราะว่าเป็นเซ็กซี่สตาร์ทั้งทีก็เลยขออวดของดีในชุดซีทรูแนบเนื้อ
แต่ว่าพี่เปิ้ลบอกว่าก็ไม่ได้ปล่อยอะไรออกมาแบบเกินสายตาประชาชนไปนะคะ
ให้ดูกันไปแบบ น้ำจิ้มน้ำจิ้มเขาว่างั้น
แต่ที่ต้องเซ็นเซอร์รัวค่ะไปดูกันเลยเมื่อคืนนี้แชร์ภาพกันหนักมาก
เชื่อว่าคุณผู้ชมคงได้เห็นแล้วแม้ว่าเราจะเซ็นเซอร์มานะคะ
เธอใช้สก๊อตเทปนะคะพันปิดหน้าอกปิดบางจุดที่ควรจะปิด
แล้วก็ปิดแขนมาให้ดูเก๋
นิดนึงข้างในเนี่ยคือใส่แค่ ชั้นในด้านล่างพูดง่าย
ใส่กางเกงในสีเนื้อข้างล่างแล้วก็มากับผ้าซีทรูเธอ
ให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งอย่างนี้บอกว่ากะมาแบบนี้
ฆ่าได้ฆ่าหมายถึงว่ามาให้เซ็กซี่ฆ่าใครได้ก็ฆ่า
มั่นใจมากแล้วเธอบอกว่าเซ็กซี่กว่านี้ก็เคยใส่มาแล้ว
ออกแบบชุดโดยพี่ป๋องซีเบสค่ะ เออเธอบอกว่าเธอมั่นใจอะ
รูปร่างของตัวเองนะคุณจูนแม็กซิมเนี่ยก็แน่นอน
เมื่อคืนนี้มีหลายกระแสอยู่เหมือนกันบางกระแสบอกว่า
มาเต็มขนาดนี้แก้ผ้าไหมล่ะเออบางกระแสก็บอกว่า
เขาก็แปลกแหวกแนวดีเก๋คิดว่าเป็นแฟนตาซีประมาณ
นั้นนะคะ เออ กำลังนั่งอ้าปากค้างอยู่ว่า ค้างจริงใช่ไหม
เห็นป่ะเขาไม่ได้เขินอายไม่มีความเขินอายนะคุณ
เขามั่นใจในชุดของเขาจริง เขาต้องใส่กันแบบนี้
ต้องวิจารณญาณกันเอาเองนะคุณผู้ชมก็หลายคน
ก็อย่างที่บอกแหละมีสองด้านด้านดารัวก็มี
ด้านชื่นชมบ้างก็มีเหมือนกัน ด้านหนึ่งก็คือหุ่นดี
ไม่หุ่นดีจริงหุ่นน่ะดีจริงแต่ชุดเนี่ยอย่างป้าเองก็
ป้าก็แอบอ้าปากวออยู่เหมือนกัน ใจอยู่เหมือนกันนะช่วงนี้
หนาวด้วยแต่งตัวมิดชิดดีกว่า เออ ใช่